ดูอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะเป็นเรื่องของชายวัยห้าสิบห้าปี
เขาก็ขี่รถไปนอนหน้าร้านตัดผมของเพื่อนกลางดึก
ครับ ทีนี้พอรุ่งเช้ามาชาวบ้านเขาก็ไปปลุกไง
เห็นนอนอยู่หน้าร้านไม่ตื่นค่ะ
เจ้าของร้านตัดผมบอกว่าเพื่อนเนี่ยเพิ่งจะรถล้มมาแต่ไม่ยอมไปหาหมอ
คาดว่าอาจจะเป็นสาเหตุให้เสียชีวิตหรือเปล่า
คือไม่รู้ว่าหลับไปแล้วสมองตอนรถล้มมันเกิดกระทบกระเทือนหรือเปล่า

ก็รับแจ้งว่ามีคนนอนเสียชีวิตอยู่หน้าร้านตัดผมทัดทอง
ที่ตลาดสดอำเภอสุวรรณภูมิ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยชื่อว่านายหนูจันบุตรศรีเมืองอายุห้าสิบห้าปี
อยู่บ้านเลขที่ห้าหมู่เก้าตำบลหัวช้างที่อำเภอสุวรรณภูมินี่แหละค่ะ
สภาพศพคือขาเนี่ยห้อยลงมาข้างแคร่แล้วนะ
ลำตัวก็นอนหงายอยู่บนแคร่
จากการไปตรวจสอบร่างกายก็ไม่พบบาดแผล
ไม่มีการไปทำร้ายร่างกายแต่อย่างใด
แต่ศีรษะของเขาเนี่ยแหละค่ะ

ทะเบียนขอไข่ท้อทหารยอยักษ์สองเก้าร้อยเอ็ดจอดอยู่
นายทองมาโคตรภูงาอายุหกสิบห้าปี
คนนี้เป็นเจ้าของร้านตัดผมเนี่ยนะคะ
ที่ผู้เสียชีวิตไปนอนเสียชีวิตอยู่หน้าร้าน ก็บอกว่ารู้จักกับผู้ตายเป็นอย่างดี เวลาผู้ตายมาตลาดตอนเช้า หรือจะกลับจากธุระดึกๆ ส่วนมากก็

แต่เผอิญว่าวันนี้ตัวเองไปนอนบ้านญาติ
ก็เลยปิดบ้านเอาไว้นะคะไม่มีคนอยู่
ผู้ตายเขาก็มานอนรออยู่ที่แคร่หน้าร้านแบบนี้
ก่อนหน้านี้ผู้ตายเพิ่งขี่รถแล้ววูบเสียหลัก
แต่ตอนอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ย
ผู้บาดเจ็บไม่ไปหาหมอนะคะ
ก็เลยคาดว่ามันเกี่ยวข้องกับการตายครั้งนี้หรือเปล่า
อาจจะเป็นสาเหตุที่เป็นผลกระทบต่อเนื่องมาค่ะ

หนูจันทร์อาจจะนำโชคมาให้ก็ได้
อายุเพื่อนเนี่ยห้าสิบห้าปีอยู่บ้านเลขที่ห้า
แล้วก็ยังมาเสียชีวิตที่หน้าบ้านตัวเองที่เลขที่หนึ่งห้าหกด้วยนะคะ
คนก็เอาบ้านเลขที่ไปอีกใช่ไหม